คุณผู้ชมค่ะสถานการณ์เด็กติดถ้ำที่จังหวัดเชียงราย
คือต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์ครั้งนี้สร้างวีรบุรุษเกิดขึ้นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซิลก็ดีอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
หรือหลายคนที่ดิฉันไม่ได้เอ่ยชื่อ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณหมอภาคโลหารชุนพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
คือเป็นวีรบุรุษก่อนหน้านี้อาจจะเป็นนามธรรมไปสักหน่อย
แต่ตอนนี้น่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้น
เพราะว่าล่าสุดได้รับมติจากคณะกรรมการแพทยศภา
ให้คุณหมอภาคเป็นแพทย์ต้นแบบเป็นครั้งแรก
เพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบ ห้าสิบ ปีของแพทยสภาด้วยค่ะ
เรื่องนี้นายแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนภา นายกแพทยสภา
บอกว่าในแต่ละปีแพทยศภาก็จะมีคณะกรรมการ
คัดเลือกแพทย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ทำคุณประโยชน์แก่สังคมในทุกด้าน
ไม่ใช่เฉพาะทางด้านการแพทย์เท่านั้นนะ
ที่ผ่านมาก็มีแพทย์จำนวนมากที่ได้รับการยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบ
ของการทำความดีแต่ว่าปีนี้มีความพิเศษ
เนื่องจากว่าเป็นโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของแพทยสภา
ทางคณะกรรมการจึงพิจารณาคัดเลือกแพทย์ต้นแบบที่ทำงาน
ที่ทำงานแล้วก็มีคุณงามความดีต่อสังคมอย่างสม่ำเสมอ
ซึ่งคุณหมอภาคก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่เฉพาะภารกิจถ้ำหลวงนะ
ก่อนหน้านี้คุณหมอภาคก็เคยทำความดีในด้านต่าง
แต่อาจจะไม่ได้ถูกนำเสนอเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้ค่ะแพทยศภาจะมีประกาศเชิดชูอย่างเป็นทางการ
ร่วมกับแพทย์ท่านอื่นในเร็วนี้
เพื่อเป็นต้นแบบให้กับแพทย์ทั่วประเทศได้ยึดเป็นแบบอย่างอีกด้วย
จากคุณหมอภาค ที่ได้รับฉายาว่า
เป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีแล้ว
เพราะว่าลากเครื่องหมายเรื่องของหลักสูตรต่างมาเยอะเนี่ยนะคะ

ไตรน้ำจู่โจมอัเลโก้วซีลนะ
ภารกิจเรื่องของการค้นหาการกู้ภัยแล้วก็การส่งกลับ
อีกหนึ่งท่านคุณหมอที่
น่าจะเป็นคุณหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีอีกหนึ่งท่าน
คุณหมอท่านนี้เป็นแพทย์วิสัญญีแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำ
แล้วก็เป็นคนแรกเลยที่เข้าไปในถ้ำท่านนี้แหละค่ะ

แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการลำเลียงน้องออก
คือเดิมทีเดียวเราบอกว่าคนที่ แข็งแรงที่สุด ออกมา
ออกมาก่อนถูกไหมฮะแล้วก็ให้อ่อนแอที่สุดออกมาทีหลัง

คนที่อ่อนแอที่สุดน่าจะได้ออกมาก่อน

ก็ได้มีการขอบคุณคุณหมอภาคแล้วก็คุณหมอริชาร์ดแฮริสด้วยนะคะ
บอกว่าเป็นผู้อุทิศตนเสียสละ
ที่ทำหน้าที่ตรวจร่างกายก่อนอนุญาตให้ดำน้ำออกมาจากถ้ำ
แล้วก็ชื่นชมในความกล้าหารของคุณหมอทั้งสองคน
ที่ประกอบคุณงามความดีคำนึงถึงประโยชน์ผู้อื่น

พร้อมขอกราบอารัธนาคุณพระศรีรัตนาตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งหลายในสากลโลก
โปรดดนบันดาลให้คุณหมอทั้งสอง
มีความสุขความเจริญแล้วก็สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการด้วย
แล้วก็คุณหมอริชาร์จในวันที่เราได้ สิบสาม คนกลับคืนมา
แต่คุณหมอกลับต้องเสียคุณพ่อไป
ขณะที่มาปฏิบัติภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำเราเอง
ในฐานะสื่อแล้วก็เป็นตัวแทนของไทย

ครับแต่ก็ชื่นชมทุกคนจริงทั้งที่ทำงานเบื้องหน้า
แล้วก็เบื้องหลังทั้งปิดทองหลังพระอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตเลยนะครับ